ไปดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นการพีคกัญชาครั้งแรก หรือว่ากัญชาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันมีฤทธิ์ร้อนแรง
ผู้ชายชาวอิตาเลียนครับพีกัญชาครั้งแรกในประเทศไทยแต่ในข่าวบอกว่าดื่มเหล้าไปด้วยนะ
คลุ้มคลั่งนะครับอยู่ชั้นสองของ ที่พัก อะไรมีในห้องแกโยนลงมาหมดเลยครับ
นี่แหละครับ อันโตนิโอ ดามิอาโน มา ลากรีโนครับเขาเป็นชายชาวอิตาเลียนอายุ สี่สิบ ค่ะ
สวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวคลุ้มคลั่งเออะโวยวายพูด

ฟังไม่รู้เรื่องคล้ายนะคล้ายคนเสียสติคว่างปลาสิ่งของ
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่พ่อแกปลาลงมาหมด ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นโทรทัศน์ตู้เย็นน่ะนะ
โทรศัพท์มือถือก็เล็กลงมานี่แหละครับเละเทะอยู่ข้างล่างนี่
ตรงตรงชั้นหนึ่งนะครับตรงถนน แตกกระจายเกลื่อนถนนไปหมดครับ
สร้างความแตกตื่นให้คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง
ชนบุรีหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปบนห้องพักของชาวต่างชาติ
รายนี้ไปเกลี้ยกล่อมอยู่ไม่ยอมเหรออ่าไม่ยอมพังประตูสิ พังประตูเลยครับ
คุณผู้ชม เข้าไปชาร์จตัวดูเตรียมพระเช็ดตัวไว้นะ ค่ะ
กะกดกะมัดเลยแหละแล้วพาไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองพัทยา
ขณะที่แฟนสาวชาวไทยนะครับก็บอกว่าโอ้โหเพิ่งจะคบกันได้เดือนนึง
ก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุลองพีกัญชาทั้งที่ไม่เคยลองเสพมาก่อน
พอเสพเข้าไปดื่มเหล้าเข้าไปด้วยคลุ้มคลั่งครับแล้วหลอนเหมือนใครจะมาทำร้าย
ก็เลยอารวาสทำลายข้าวของห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
ฉันเองก็ต้องหนีตายลงมาขอความช่วยเหลือก่อนชาวบ้านในระแวกนั้นก็กลัวสิครับ